คุณแม่ลูกหนึ่งมากันที่คุณแม่ลูกสามกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
หวานฉ่ำปอดจริงเลยจ้า

พ่อน็อต พ่อน็อตกับแม่ชม

กุมมือกันอยู่ที่ลอนดอนคุณผู้ชม
เห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่มันเดทแรกหรือเปล่า
สวีทจริงเลย งานนี้เจอรูปคู่แบบรัว
โสดอย่างเชอรี่ตายสงบศพเป็นสีชมพูจ้า
วาเลนไทยที่ผ่านมาโอ๊ยเขาผ่านมากันมาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะ
เลื่อนดูไอจีพ่อน็อตงานนี้โอ้โหคนโสดตายเรียบจริง
ก็พ่อนอทเขาเล่นลงรูปคู่แม่ชมคนสวยแบบ
Feel จีบกันใหม่ feel like a first date
เดินเล่นชมเมืองกุมมือกันแน่นเลย
ลอนดอนหวานแบบฉ่ำปอดเลเวลร้อยไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลุคชุดหนังสีดำรองเท้าหัวแหลมเงาวับ

อย่างกับพระเอกเกาหลีอะว่ามา
ส่วนแม่ชมเนี่ยก็ยังคงยืนหนึ่งเรื่องของสายแฟร์
มาในลุคสบายกับเดรสเขียวนะดูแล้ว
แก่นเซียวสนแถมยังหยิบเอาโค้ดหนังสีคาราเมลตัวยาวมาเพิ่มความอบอุ่น
ในวันที่แบบน่าจะน่าจะกอดคนข้างมากกว่าอะไรแบบนี้
แต่คุณผู้ชมค่ะหลายคนที่กำลังฟินกับรูปคู่
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะปกติเนี่ยบ้านนี้เขาไปแบบแฟมิลี่แพ็คเกจหรือเปล่า
หรือทริปนี้เนี่ยแม่ชมเขาจะฝากลูกไว้กับยายหนิงหรือไม่อย่างไรนะคุณผู้ชม
พอเข้าไปส่องไอจีของแม่ชมเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวนี่ตัดภาพมาเรียลไลฟ์ที่ไอจีของแม่ชมค่ะ
ไปกันครบเลยสามจิ๋วพี่สายพี่พาส่วนน้องเกลเองน่ารักไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะ
แจกความสดใสกันทั้งทริปคุณพ่อคุณแม่มีเวลาแวบสวีทกันพอกรุบกริบให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจเนาะ

นี่น่าจะห้านาทีเท่านั้นที่เขาได้จูงมือกัน
เอฟซีถูกใจมากบอกว่าพ่อน็อตลงอีกรัวอยากดูอีกหลายอัลบั
ลุคนี้พ่อน็อตหล่อมากคือแบบโอป้าเกาหลีสุด